คงได้สัมผัสกับลมเย็นที่เริ่มพัดเข้ามาปกครุมเมืองไทยของเราบ้างแล้วนะครับ
หลังจากนี้ลมนี้ก็จะเข้ามาปกคลุมพื้นที่อื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ

ก็จะเป็นจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับลมเย็นก่อน
ปัจจัยที่ตอนนี้ทำให้ลักษณะของกระแสลม

ซึ่งถ้าหากสลายไปแล้วก็จะทำให้อากาศเย็นนั้น
สามารถที่จะไหลลงมาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับคาดการณ์ว่าจะเย็นลงไปจนถึงช่วงประมาณวันเสาร์อาทิตย์

นี่คือการคาดการณ์นะครับการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นสีน้ำเงินน้ำเงิน
คุณผู้ชมเห็นนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็กระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือกระแสลมหนาวก็มีการพัดเข้ามาแรงมากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
โดยจากการตรวจสอบกระแสลมจะสังเกตว่า มีการพัดเข้ามาช่วงแรกจะมาถึงแค่ขอบในบริเวณพื้นที่อีสานตรงนี้เท่านั้น
หลังจากนั้นกระแสลมก็จะมีความแรงแล้วก็พัดเข้ามาผ่านบริเวณตอนกลางถึงกรุงเทพมหานครในช่วงประมาณวันพุธพฤหัส
นั่นหมายความว่าความเย็นจะมาถึงกรุงเทพช่วงวันพุธอากาศจะเย็นลงในช่วงวันนั้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
นี่คือช่วงตีห้านะครับของวันนี้จะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นขยับขึ้นเล็กน้อยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับยี่สิบต้นๆ
ทีนี้ภาคกลางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนนี่คือวันพฤหัสนะครับ จะสังเกตว่าอุณหภูมิในพื้นที่ภาคกลางเริ่มเย็นลงนะครับ อีสานเหลือ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนั้นช่วงวันเสาร์อาทิตย์อุณหภูมิก็จะมีการขยับลงอีกนะครับภาคอีสานมีลุ้นว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับส่วนกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาส่วนช่วงกลางวันอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์